กลับมาช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมมาส่งกำลังใจกันต่อให้กับพี่ตูน
วันนี้นะคะโอ้โหเป็นวันที่แปดแล้วเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่า
บรรยากาศเนี่ยเป็นยังไงกันอยู่ยังมีแรงวิ่งกันต่อหรือเปล่า
และบรรยากาศก็เป็นไปตามคาดค่ะพื้นที่ในประชาชนจังหวัดสงขลานะคะ
ก็มาติดตามกันตลอดทุกเส้นทางเลยนะคะวันนี้เป็นวันที่เก้าแล้วค่ะ
เส้นทางการวิ่งผ่านของคณะนะคะก็แห่มาร่วมส่งกำลังใจแล้วก็ร่วมบริจาคกันแน่นขนาดตลอดเส้นทางเลย
เมื่อวานนี้ต้องเผชิญกับสภาพอากาศที่แปรปรวนนะคะแล้วก็มีฝนตกตลอดทั้งวันค่ะ
เมื่อวานนี้ก็มีเพื่อนศิลปินดารามาร่วมวิ่งด้วย
ได้แก่โยยศวดีเออัญชาลีแล้วก็ร็อกเกอร์รุ่นน้องอย่างแอร์เดอะมูสค่ะ
ทางด้านนายแพทย์สมศักดิ์นะคะอธิบดีกรมการแพทย์กล่าวถึงกรณีของตูนบอดี้สแลม
บอกว่าการวิ่งดังกล่าวรวมระยะทางกว่า สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเมตร
ไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะก็เลยขอส่งความห่วงใยไปยังนักร้องแล้วก็คณะวิ่งทุกท่านนะคะ
แม้ว่าจะมีการฝึกซ้อมร่างกายมาเป็นอย่างดี
แต่พอเจอเหตุการณ์จริงที่แตกต่างจากการซ้อมไปเป็นอย่างมากนะครับ
ประกอบกับการสภาพอากาศที่มีฝนตกโปรยปลายระหว่างทางด้วย
มีแดดออกบ้างอะไรบ้างสลับกันไปนะครับ
เพราะว่าภาคใต้ตอนนี้คือมีฝนตกอยู่นั่นเองอากาศแปรปรวน
รวมไปถึงระยะเวลาที่เพิ่มขึ้นไม่เป็นไปตามแผน
เพราะว่าต้องวิ่งวิ่งหยุดด้วยอะไรด้วยนะฮะ
อาจจะส่งผลกระทบต่อความแข็งแรงของกล้ามเนื้อเส้นเอ็นแล้วก็ข้อต่อ
ก็เลยอยากจะขอความร่วมมือให้ประชาชนในพื้นที่นะคะร่วมส่งกำลังใจแรงเชียร์
ก็ช่วยถนอมสุขภาพร่างกายของพี่ตูนให้แข็งแรงไปด้วย
ง่ายเลยคืองดถ่ายรูปแบบเซลฟี่
ถ่ายระหว่างวิ่งเนี่ยเราก็ตั้งกล้องไปอะไรแบบนี้ได้อยู่
แต่ว่าไปขอให้หยุดเขาเซลฟี่เนี่ยไม่ได้นะคะ
ให้พี่ตูนเขาได้วิ่งตามเป้าหมายที่วางไว้ในแต่ละวัน
เพื่อลดอาการบาดเจ็บที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ
แล้วก็สามารถวิ่งสู่จุดหมายปลายทางที่ตั้งใจเอาไว้ได้ค่ะ

พี่น้องประชาชนในแต่ละจังหวัดเนี่ยรอต้อนรับพี่ตูนกันทุกวัน
รวมไปถึงยอดเงินบริจาคตอนนี้ก็ล้นหลามเหลือเกิน
ยังไม่หยุดยังไม่นิ่งเลขวิ่งตลอดเวลา

เดี๋ยวนี้มีเห็นไหมในโลกโซเทียลค่ะก็จะมีแบบเป็นกรอบรูปหน้าพี่ตูนนะคะ

อันนั้นก็อาจจะได้ฟีลิ่งเดียวกันนะคะ
ช่วยถนอมสุขภาพพี่ตูนด้วยละกันค่ะ